น้อยกอดปืนยืนยามตีสามกว่ากว่า
เสียงโอละเฮของแม่แววมาหัวใจควรว่าคิดฮอดบ้านเด แม่ฟังเพลินเลยนะคะ คือได้รับ เพลินนะ
สบายใจเพราะว่าเป็นเพลงเก่งอะเนาะเราก็ไม่ต้องเกรงมากก็ฟังเพลินๆไป นะเป็นเพลงของคุณไผ่พงศธรนะครับแต่ว่าคุณเอกเนี่ยร้องออกมาเสียงเหมือนอาจารย์ไข่มารีโฮน่านะคล้าย คุณยายชด เพลงเมื่อกี้เพราะไหมคะ โอ้พี่เอกร้องเพลงเพราะมาก เพราะค่ะ
ต้องยกนิ้วให้เลยนะคะนิ้วไหนคะคุณยายชดนิ้วไหน

คุณยายชดยกทุกนิ้วเลยค่ะดีมากค่ะ
เพลงนี้เป็นเพลงที่ชอบ ชอบที่สุดถึงเลือกเป็นเพลงเก่ง
แต่ปกติเป็นคนที่ไม่ได้ร้องเพลงอะไรมากมายชอบฟังอย่างเดียว

อืมแล้วก็เวลาร้องเห็นส่งตาให้คุณแม่ตลอดเลย
เพราะว่าเวลาเราอยู่บ้านเนี่ยผมเวลาผมทำอะไรผมก็
แกเปิดฟังผมก็จะร้องคอไปกับเพลงให้แกฟัง อยู่บ้านคนเดียวใช่ไหมคุณยายช
ตอนพี่เอกไปทำงานใช่ไหม แล้วตอนนี้เขาไม่ต้องไปทำงานแล้วก็คืออยู่ด้วยกันตลอด อยู่คนเดียวค่ะ
ให้ทำงานดีกว่า นะครับก็ขอให้โชคดีสำหรับเพลงนี้นะครับคุณเอก
ครับผมเพลงที่สองนะครับมูลค่าสองหมื่นบาท
คุณเอกร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
เพลงที่สองมูลค่า

คุณเอกร้อง

ร้องได้
โอ้โห ลุ้นค่ะนี่ขนาดเพลงเก่งนะคะ ลุ้นปวดใจเลย

ครับผมคุณยายชดค่ะพี่เอกร้องได้ในเพลงนี้รับแล้วค่ะสองหมื่น
สองหมื่นบาทนะครับเพลงเก่งที่คุณเอกร้องไปนะครับ
ทบสองลูกอีสานของคุณไผ่พงศธรนั่นเองนะครับ
ก็เป็นเพลงที่สองแล้วนะครับผ่านไปแล้วได้สองเพลงแล้ว
สำหรับคนที่ไม่ได้ชอบร้องเพลงอะไรเท่าไหร่นะฮะ
ก็ยังทำได้ไปสองเพลงแล้วค่ะพี่เอก หยุดอยู่บ้านมาสองเดือนนะ
สองเดือนกว่าช่วงโควิดเนี่ยทำอะไรกันสองคน
ก็นั่งคุยกันนอนคุยกันเช็ดตัว กินข้าวกันอยู่อย่างนี้ค่ะ
พี่คุยอะไรกับแม่บ้าง โอ้ส่วนมากเหรอครับก็เราจะคุยเรื่องทั่วไป
เราไม่อยากคุยเรื่องเครียดก็คุยกันสนุกสนุก ถามคุยกันบันเทิง
ใช่แล้วก็อันนี้รถของคุณยายชดเองไหมคะอันนี้หรือยืมมา
เราได้รับบริจาคมาครับ อ๋อคนมีรถก็ไปไหนกันได้เข็นแถวบ้านได้
เพราะว่าผมเคยขอไปทางเป็นพวกมูลนิธิค่ะ
ก็คือไปขอลงชื่อกับทางมูลนิธิขอรับบริจาคแล้วเขาก็นำมามอบให้
ยังดีนะอย่างนี้ก็เข็นกันไปได้ตอนเย็นแดดลำไร
คืออาการป่วยของคุณยายเนี่ยด้วยวัยนะพี่เอกมีอะไรบ้าง
ก็สุขภาพจริงแล้วสุขภาพแกดี แต่ที่แกขาดไปคือ ค่ะ
แกเป็นคนที่ไม่กินเนื้อสัตว์ มันก็เลยทำให้เรื่องของกระดูก ผุ ค่ะ
ไม่ทานมานานหรือยังคะ ไม่ทานมาเลย ตั้งแต่เกิดเลย
ใช่อย่างเนื้อหมูเนื้อไก่อะไรอย่างนี้ท่านไม่ทานเลยแม่
เลยปลาปลาก็จะกินเฉพาะปลาทูตัวเล็กเล็ก ใช่ค่ะ ปลาตัวเล็กเล็ก
ก็ผักผักข้าว แล้วก็น้ำพริกผักอยู่

แม่เป็นอะไรนะที่ที่แม่เป็นนะเรียกไม่ถูก
มดลูกเหรอคุณยายชด อ๋อเป็นกระบังลมเคลื่อนค่ะ

เป็นแล้วเวลามันเป็นเป็นยังไงปวดไหมคุณยาย
เวลามันไม่ปวดหรอกค่ะเวลาฉีดมันไม่ออกค่ะ

ตรงอวัยวะของผู้หญิงอะนะ

ออกมาแล้วก็ตอนแรกมันเป็นลูกเล็กแล้วก็
ช่วงนั้นอย่างที่บอกว่าเราไม่มีสิทธิ์รักษาเลย
เราก็ไม่ได้ไปหาหมอแม่แกก็ไม่ได้บอกอะไร

เมื่อตอนที่มีบัตรรับรองสิทธิ์เนี่ย
ผมก็ได้ไปหาหมอที่โรงพยาบาลท่าน
ท่านก็ได้ตรวจดูและแต่ท่านก็บอกว่า

มันก็จะไปบังท่อปัสสาวะ

ใช่เวลาสมมุติว่าถ้าแม่จะปัสสาวะอะไรเนี่ย

ก็เป็นโรคเดียวที่คุณแม่เป็น

ไขมันความดัน อะไรมีไหมฮะ
มีความดันแต่ก็คือไม่ไม่มากก็กินยาคุมอยู่
นอกจากโรคกระบังลมเคลื่อนแล้วเนี่ย
เห็นบอกที่หนักสุดเลยก็คือเรื่องล้ม
อายุเท่าไหร่พี่เอก ก็เดินได้จนมาถึงประมาณสักเจ็ดสิบห้า โอ้เก่งมากนะ
ครับพอหลังจากนั้นมาท่านก็มีเรื่องของการล้มในห้องน้ำครั้งแรก

ครั้งแรกท่านก็ล้มแล้วก็ไปนอนโรงพยาบาล
ก็กลับมาก็คือยังสามารถที่จะเดินได้อะไรได้บ้าง
แต่พอมาล้มครั้งที่สองเมื่อสักประมาณหกปีที่แล้ว
พอเราไปครั้งนี้กับการว่ากระดูก
กระดูกหมอนรองกระดูกมันเคลื่อนแล้วก็มันมีอาการล้าวเป็นเป็นล้าวอะครับ
แล้วแต่ว่ามันไม่สามารถด้วยอายุของแกแกหมอก็เลยไม่แนะนำให้การผ่า
ผ่านมาได้แล้ว นะครับ เพราะฟื้นตัวยาก ใช่ครับ
พี่เอกเนี่ยถือว่าเป็นคนที่ดูแลคุณแม่ได้ดีมาก
แต่ก็ยังมีเรื่องที่แบบว่าแอบเป็นห่วงอยู่

จริงแล้วถ้าผมเป็นห่วงนะก็คือแม่เขาเป็นคนขี้ดื้อ
คือด้วยความที่ว่าแกแกเหมือนว่าแกสุขภาพดีแล้วแกชอบดื้อคือแบบ
เวลาเราไม่อยู่หรืออะไรเนี่ยแกชอบจะทำเอง
จะทำให้นู่นทำให้นี่ซึ่งบางครั้งแบบ
เราก็บอกนะเออแม่เนี่ยถ้าแม่ทำไปเนี่ยเดี๋ยวมันจะล้มมันจะอะไรอีก
มันจะ กลายเป็นว่าแม่ต้องมานอนติดเตียงเนี่ยผมจะทำอะไรไม่ได้เลยนะอะไรอย่างเงี้ยแก
วัน ใช่ครับเพราะว่าก็คือเวลาเราไปไหนเราก็ไม่ไม่ค่อยสบายใจ วันสองวันเอง
พี่เอกไหมคุณยาย พี่เอกดีกว่าคุณยายไหมคะ รักบ้างที่สุดเลย ดีค่ะ

เอาใจทุกอย่างเก่งไม่เถียงไม่ว่าแม่ไม่อะไรเลย

หอมค่ะ อุ้ย
อบไหมคะ ชอบยายก็ดีใจร้องไห้ด้วย อืม เวลาโดนหอมแก้มนะดีใจร้องไห้ด้วยงั้นเรามาฟังพี่เอกสู้ด้วยการร้องเพลงสักเพลงไหมฮะสู้ๆมา ครับเอาละครับ

พอจะสู้ด้วยตัวเองไหวไหมคะหรือว่าต้องใช้ตัวช่วย

หวัดเสียวแอบกังวลนะพี่เอกนะ นะครับ

ฟังอินโทรไปแล้วสำหรับเพลงที่สามนะครับ
มูลค่าสี่หมื่นบาทคุณเอกครับ
จะสู้หรือจะหยุดครับ

เหลือสิทธิ์ใช้ได้อีกสองแผ่นป้ายนะครับ

ในเพลงนี้จะใช้หรือไม่ใช้ครับ

ไม่ใช้นะครับ มาค่ะ

ที่สุดก็ตัดสินใจว่า เราน่าจะร้องได้นะครับ
ต้องสู้ ต้องสู้นะครับต้องสู้ต้องร้องให้ถูกด้วยนะครับคุณเอก

ขอให้โชคดีสำหรับเพลงนี้นะครับ

เพลงมาครับ

ให้เราเกิดมา แล้วยายต้องให้เจ็บช้ำ
โถคนดี ดูสิเจ้าไม่น่าทำ
มันเหมือนเหยียบย่ำหัวใจให้แหลกเป็นผง
ก็คือเดือนเพ็ญฉันเห็นกับตา
เธอควงคู่มา ในคืนวันลอยกระทง
เธอเดินเกี่ยวแขน ต่อหน้าแฟนชมยง
ฉันต้องยืนงง ปล่อยกระทงเหมือนคนใจลอ
พระแม่คงคา ช่วยพากระทงลูกไป
ลอยออกให้ไกล ลอยไปสู่เจ้าพญา
ลูกเอาหัวใจ ลูกใส่กระทงลอยมา
ขอวอนแม่คงคา ช่วยรักษาหัวใจลูกที
หากชาตินี้ มีบุญและวาสนา
ลูกจะกลับมาขอแม่คงคาอีกที
ลูกขอพรแม่คงเมตตาปราณี
โปรดช่วยลูกทีเพราะลูกมีแต่ความ ผิดหวัง
ร้องได้ให้ล้าน
ลูกทุ่งสู้ชีวิต